มะตูมติดโควิดเรียบร้อยแล้วฮะ ฮะ

ตูมกักตัวแต่ก่อนหน้านี้คือมะตูมเนี่ยจะไม่ให้เข้าตึกเลย

แต่การฟักตัวนานมากเพิ่งรู้เพิ่งออกผลเพิ่งออก

น่าจะไม่ประมาณประมาณ
ถ้าเอาแบบสากลเลยแบบเร็วเลยก็ห้าวัน

จนเนี่ยเพิ่งผลตรวจออกมาไม่กี่วันเนี่ย
ที่วันนี้ที่เชียงรายแตกแล้ววันนี้

แต่นางอยู่ห้องตลอดนางไม่รับงาน
แต่พอ นางกักตัวเองให้ เคสเชียงใหม่เนี่ยที่ไป warm up เนี่ย
ปีใหม่วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบวันแล้วนะ

ฮะเพิ่งเจอเนี่ยใช่
ป้ายี่สิบวันเนี่ยนะ
แต่เขาสงสัยแล้วเพราะว่าเทปที่แล้วเนี่ยพี่ผัดต้องไปถ่ายรายการกับเขา
แล้วเขาบอกว่าที่คุยกันเขาบอกคุณแม่เราไม่ได้เจอกันนะหนูไม่ไป
ทำไมเขาบอกหนูกักตัวเองตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้
สมัยเขาบอกหนูไม่ได้เจอกันนะหนูไม่ได้เจอกันนะ